ครับมวยคู่เอกของเราวันนี้นะครับทางด้านเกียงไกรต่อศิลาชัยใช้เวลายกที่สี่ครับเพียงแค่
สามสิบแปด วินาที เอาชนะ ที เค โอ อุ้ยเสียป้อซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ ไหลหลุด ครับ โอ้โหวันนี้ภาพรวมศึกยอดมวยไทยรัฐ ดุเดือดทุกคู่จริงๆนะครับเอ้ารับไปเลยครับ สามพัน บาทจากกาวซีเมนต์จระเข้เขียวนะครับมาเกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันสุดท้าย
มาพลิกเกมนะครับเอาชนะไปได้ ในยกที่สี่รับอัดฉีด
หมื่นบาท เอออาชีพนะมวยไม่มีใครอัดฉีดเราสองคนบ้างเนาะ อยากได้ไหมล่ะ เอาส่วนมูคู่ต่อไปนะครับ ครับ
ของการถ่ายทอดสดว่ากันว่าเป็นมวยแห่งอนาคตทั้งคู่ในสายศึกวันทรงชัยนะครับ

นักมวยฝ่ายแดงยอดขุนพลนิธิทัศน์ทนายความ

อายุ สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี

ชนะสามสิบสามแพ้สิบหกครั้ง

เผด็จศึกสกสุไหงยิม

อายุ สิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดนครปฐม

ชนะสามสิบห้าแพ้สิบสามครั้ง

คนนคร อ๋อนี่นครปฐม นครปฐม

คู่นี้ยอดขุนพลเป็นไง
กับ พเด็จศึก กับพเด็จศึก เออ

เดี๋ยวดูว่าต่อยไปต่อยมาจะเป็นอย่างไรครับ
ชื่อทั้งสองคนนี้อดีตมวยดังทั้งคู่นะ

หนังตัวอย่าง ไม่เห็นก็เลยเอา มาใช้นะ ส่วนยอดขุนพลนี่

ที่มาที่ไปมีทั้งคู่นะครับ
แม่มุมแดงนิติพัฒนายความอีกแล้วครับ

ส่วนน้ำเงินก็อยู่ในทีมงานของ

มุมแดงรูปร่างสูงยาวเหลือเกินครับน้ำเงินก็เช่นกันนะครับ
คุณม้าเทศทั้งคู่ พิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์ครับ
อะวันนี้ได้ดูกันเต็มอิ่มนะครับตามต่อกับพี่ป่าพี่บุ๋มครับ
มุมแดงนะครับยอดขุนพลนิธิพัฒนายความช่วงไหว้ครูหันไปที่มุมตัวเองนะครับ
ไปเจอแสนชัยน้อยนิธิพัฒนายความให้กำลังใจอยู่สะดุ้งเฮือกเลยนะครับแดง
น้ำเงินพระเด็จศึกสกสุงหายิมคู่นี้หนึ่งร้อยหกปอนด์
โอ้โหน้ำหนักนี่สวยงามเลยแล้วช่วงชกก็สวยด้วย
บอกว่าถ้าเห็นรูปร่างแล้วนี่นะเยี่ยมทั้งคู่นะนะ

ดูความน่ารักอันนี้เด็กรุ่นใหม่นะ เนี่ยที่เราจะต้องส่งเสริมกันตรงเนี้ย อืม
โดยเฉพาะการจัดมาคัดมาเด็กรุ่นใหม่มาออกถึงตรงนี้
ต้องรวมผ่านการชกจากภูทรมาโชคโชนแล้วครับ
เพราะว่ามีแมวมองไปมองดูว่ามวยอย่างนี้มันต้องเข้ามาเป็นมวยเอกถ้ามาต่อยอยู่ตลอด
เอาโอ้ยแข้งขวาโต้เลยหมัดแล้วตามด้วยแข้งมา
คู่นี้ดูเร็วจัง

ช่วงฝ่ายแดงจะได้นิดนิด คนน้อย
รูปสิทธิ์ของคุณสมพรหรือคุณโอว่ะจากร้อยหนึ่ง
ป้างเปี้ยงเปี้ยงครับเน้นที่หมัดแล้วแทงด้วยขวา
ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับนารินผ่องฮิลัน

อำนาจสายฉลาดสมบูรณ์ประภาวงศ์แล้วก็อนันต์เมฆสวรรค์
ตัดล่างนิธิพัฒน์นี่เข้าเพชรเป็นหนึ่งแล้วนะ

ไม่ใช่มาเต้นมารอมันต้องอย่างนี้
นี่มวยทีวีแฟนทางบ้านดูแล้วมันถึงจะสนุก
นี่พี่ป่า ยังใช่ไหม ยังมีนะยังมีนะ ยังยังยังยังพอพอมีพอมี คู่สุดท้ายหลังคู่เอก โอ้ยศอกซ้ายเต็มเต็มเลยแม่เกี่ยวล่าง แม่ลูกยิงลูกยิงนี้เป็นตำราเลยนะ เปี้ยง
ตามสูตรเลยไง เสียงดัง ฟังชัดอ้าว อันตราย ก็ จับหลุดเลยก็ จับหลุดเลย

ของกลางเลยนะแบบนี้

ท่านผู้ชมครับยังพอมีเวลานะครับ
วันแชมเปี้ยนชิพทุกคืนวันเสาร์ครับ สี่ถึงห้า ทุ่มทางไทยรัฐทีวี สามสิบ
ศึกกำปั้นสถานโลกวันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคมครับ
เรือใบไข่มุกเจอกับเจยาเดอร์มาชาวฟิลิปปินส์ครับ
ที่หาดสามร้อยยอดประจวบคีรีขันธ์ถ่ายทอดสดตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ

สมุทรสาครเจอกับสุราธานี

ไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ถ่ายทอดสด

เป็นช่วงของเวลาการเราไปมัดกระจับผูกกระจับใหม่

โอ้ยมวยดีอยู่แล้วแต่ละเสานี่ไม่ต้องห่วงแล้ว ดีไหม
โดยเฉพาะเสาร์หน้านะวันนี้เราดูพี่ชาย

แต่วันเสาร์หน้านะเสาร์ที่สิบเสาร์ที่สองกรกฎาคมนี้
มาดูเพชรเกียงไก่ต่อศิลาชัย

คู่รอง คู่เอกนี่นะฟ้าสถานราชานนท์นี่

ยอดวิชานี่เห็นไหมลูกศิษย์ของคุณสุนทร
ซึ่งวันนี้ไอ้อุ้ยเสือป้อไหลหลุดไปแล้ว ไหลหลุด

ก็จะเจอกับเพชรเสกสรรเหลี่ยมธนวัฒน์

ระคังทองสิทธิสุขโต
เจอกับแสงตะวันเกียรติกำธร

ติดตามกันที่มวยยอดมวยไทยรัฐนะครับ อะว่ากันต่อครับ
ของกลางต้องเข้าที่เข้าทางก่อนนะ ผิดพลาดนิดเดียว
ถึงกระจุกเลยเอาว่ากันต่อครับ ยกที่หนึ่งช่วงอีกหนึ่งนาที
ยอดขุนพลนิธิพัฒนายความกะจะมากู้ชื่อคืนนะครับ
หลังจากที่แสนชัยน้อยคู่แรกนั้นแพ้ที
อย่างเดียวเลยมีอาวุธมาเยอะเลย
วันนี้ขนมาเต็มคันรถเลยครับแดง ยอด ขุนพล อืม พอดูจาก รูป ร่างแล้วมันมันมันเหลือเกินนะนะ เหลือเหลือเกินเลยไอ้เจ้าโอ้โหศอกซ้ายหน้าแล้ว
๑๒๐เลยแย่เยอะเกิน
แล้วแทงทั้งศอกทั้งเข่าเลย
อาวุธสวยด้วยนะ

ร้อยหนึ่ง เปี้ยงครับ
มีแข้งขวาเข่าขวา มีเฮพอเกี่ยวล่าง
น้ำเงินนี่ขนกองเชียร์มาเยอะเหมือนกันนะ
เสียงยังดังอยู่เลยแดงเดินจี้ติดในแล้ว
ยอดขุนพลนิติพัฒนายความ
ศอกซ้ายหน้าแล้วตามด้วยเข่าขวา
จะยุบนะเอาหิ้วมาหิ้วมา

ครับมวยคู่ที่ห้าของเรานะครับผ่านมายกแรกครับ
ฝ่ายแดงยอดขุนพลนี่หัวแข้งขวาเข้าไป
ทางประเด็จศึกก็โต้ขวาแต่หลุด โดนยอดขุนพล
ต่อยซ้ายต่อยขวาเข้าหน้า

โอ้โห มวยดาวรุ่งรุ่นใหม่ครับของเรา
ครับหมายไฟแรงเลยครับ

แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางตามต่อพี่ปะพี่บุ๋มครับ

แม่เปิดเกมเร็วจริงครับยอดขุนพลน้ำเงินพเด็จศึก

ชกไปชกมาเดี๋ยวลิ้นรัวกลายเป็นยอดประเด็จศึกก็ยุ่งเลย
ขวางหน้าดันแทงด้วยแดงเนี่ยแหลมเฟี้ยวเลย
ร่องเข่าซ้ายพอดีเลยนะครับแดงได้จังหวะ

ผู้ชี้ขาดบนเวทีนารินทองอินลัน
น้ำเงินนี่โต้ทันหรือเปล่าครับโต้จังหวะสอง

ยังจัดว่ายังไม่ใช่ของง่ายนะ
เปี้ยงครับศอกขวาติดแขน

ยอดขุนพลแทงด้วยซ้าย

เสียช่วงกันไปจับบนนี่มันไม่ได้นะ อืม
มวยอย่างแดงนี่ไม่ต้องเด้งตีแล้วครับ

น้ำเงินนี่เวลาตีนี่ต้องใช้พละกำลังเยอะกว่า

ขยับเปี้ยงฟันด้วยศอกซ้าย
ตีเข่าขวายอดขุนพล
เด็จศึกก็พยายามโต้ล็อกลัด

แข้งขวาเตะแข้งขวาตัดล่าง
วงในเด้งตีมันต้องเด้งนะ

เอาขวาตีเจอค้ำค้ำเอาลงเอว
ตัวใหญ่ไปลงเร็วนี่ลำบากนิดนึงจุกหรือเปล่า

จอเข้เขียวเตรียมควักเงินอีกแล้วแบบนี้
มีสิทธิ์ไม่ครบกำหนดอีกแล้วนะอย่างนี้นะ
เป็นไปได้นะเนี่ย แม่มันมาน่ากลัวจริงๆเลย โอ้โห

ยอดมวยไทยรัฐเอ้ยบะบ้านหมอ
รถยกอย่าไปซีซัวต่อไม่ได้
มันพลิกกันได้ต่อทุกวินาที

โอ้โหยกแรกนี่แข็งแรงมา
ดูนะน้ำเงินทำท่าจะไม่ดีนะ

จุกเยอะเลยรับเยอะมาก
ผู้ชนะนะครับเผด็จศึกสกสุงัยยิม
สองเดี๋ยวดูภาพช้าโดนยังไง
โดนแหลมเฟี้ยวเลยแต่ละลูกนี่

ดูแยกเขี้ยวเลยดูจุก
จุกโดนเข้าลิ้นปี่เข้าไปเรียบร้อยเลย

แถวบ้านบอกนกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำเลย
เรียบร้อยเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ